คุณผู้ชมมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นหน้าจอได้
หน้าจอคุณผู้ชมหลายท่านส่งมาอวยพรกัน

แล้วก็เห็งรวยส่งกันมาได้นะฮะ

เราร่วมกันอวยพรได้ในช่วงเทศกาลปีใหม่จีนเขานะฮะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราไปดูบรรยากาศกันต่อเนื่องนะคะ

ก็เป็นวันจ่ายในเทศกาลตรุษจีน
นครสวรรค์ก็มีพ่อค้าแม่ค้ามากมายนะคะ
ที่นำของไหว้มาจำหน่ายตลอดถนนนะคะ

เราไปติดตามพร้อมกันกับคุณดิตรดาวิชัยดิต

รายงานสดจากตลาดบ่อนไก่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ

ยิ่งสายนะคะก็ยิ่งมีผู้คนค่ะ

ในวันจ่ายแบบนี้อย่างคึกคักค่ะ

นะคะดิฉันได้มีโอกาสลงไปสำรวจตลาดค่ะ
ก็พบว่าพ่อค้าแม่ค้ายอมรับค่ะ

มีการปรับราคาสินค้าขึ้นนิดหน่อยค่ะ
เป็นเพราะว่าต้นทุนนั้นมาสูงขึ้น

จากเศรษฐกิจที่ถอยลงค่ะ

พ่อค้าแม่ค้าก็จะนำของไหว้นะคะ
ทั้งหมูเป็ดไก่แล้วก็ขนมไหว้เจ้า

โดยเปิดขายตั้งแต่เช้ามืดตลอด
ไปจนถึงในตอนนี้ค่ะ
ก็ยังไม่มีทีท่าว่าลูกค้านั้นจะลดลงเลย
นางพยนต์ศรีดาแม่ค้าขายไก่ไหว้เจ้านะคะ
ก็กล่าวว่าทุกปีนั้นจะเปิดขายในช่วงเทศกาลค่ะ
โดยจะขายไปจนถึงในช่วงสายวันพรุ่งนี้

ก็พบว่าลูกค้านั้นซื้อของน้อยลงกว่าปีที่แล้วค่ะ
ด้วยเศรษฐกิจที่ซบเศร้า
รวมถึงยอมรับนะคะว่ามีการเพิ่มราคาสินค้าเล็กน้อย
เพราะว่าต้นทุนในช่วงเทศกาลนั้นมาเพิ่มขึ้น
เฉพาะเทศกาลตรุษจีนนั้นต้องต้มเป็ดและไก่
กว่า สองร้อยถึงสามร้อย ตัวเลยทีเดียวค่ะ

ปกติแล้วขายดีก็ขายไม่ค่อยดี

น้อย ขายตามน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องพะโล้เนี่ย
ไหว้เจ้าพะโล้แล้วเอาไปทานก็อร่อยขึ้น มาดูในส่วนของลูกค้ากันบ้างนะคะ
ที่ออกมาเลือกหาของไหว้เจ้ากันด้วยเศรษฐกิจ ด้วยเศรษฐกิจที่ซบเซาแบบนี้นะคะ
ทำให้ต้องลดค่าใช้จ่ายลงค่ะ โดยมีการลดปริมาณของของลงนะคะ
แต่ว่าต้องไหว้ให้ครบทุกจุด แต่สำหรับปัทมาค่ะ
ลูกค้าที่มาซื้อของในตลาดแห่งนี้นะคะก็กล่าวว่าในปีนี้ไม่ได้ลดปริมาณใดๆลงค่ะ
เพราะว่าอยากจะไหว้พ่อแม่และบรรพบุรุษให้ดีที่สุด
พี่มีความรู้สึกว่าเราเลือกได้ มันมีหลากหลาย
แต่ถ้าในห้างนี่เขาจัดเป็นเซตให้เราแล้วบางทีเราไม่เราไม่ต้องการไอ้อย่างที่เขาจัดให้
อย่างนี้เราเลือกซื้อได้ตามความพอใจของเรา ค่ะ แล้วราคามันอาจจะ
ราคาผลไม้ปรับเพิ่มขึ้น ห้าถึงสิบ บาท
อยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ราคาแพงที่สุดก็คือส้มนะคะ
ส่วนขนมเข่งนั้นปรับราคาลดลงค่ะเหลือหนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม
ขนมเทียนนั้นเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่ต้องการจะมาจับจ่ายซื้อของที่ตลาดบ่อนไก่แห่งนี้นะคะ
ดิฉันขอแนะนำค่ะให้นำรถจักรยานยนต์มานะคะ
เนื่องจากว่ามีการจราจรที่คับข้างหนาแน่นและคาดว่าจะมีการจราจรคับข้ามไปตลอด
จนถึงวันพรุ่งนี้ในช่วงสายค่ะ ดิตลดาวิชัยดิษฐ์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากตลาดบ่อนไก่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ครับ